จัดอันดับดาราสุดเฉาแห่งปีค่ะอันดับหนึ่งนั้นต้องยกให้
คุณใหม่ดาวิกา มีข่าวที่น่าสนใจพาดหัวเป็นเรื่องเป็นราวตลอดปีนี้มา สิบแปด

โอ้โหคุณพระเดือนหนึ่งปีหนึ่งมีสิบสองเดือน
แสดงว่าหนึ่งเดือนมีมากกว่าหนึ่งพาดหัว
มีมีทุกอย่างเลยนะคะมีถอนตัวจากละครชายไม่จริงหญิงแท้ตอนนี้ก็
เข้าไปแล้วนะฮะกลับไปแล้วนะฮะก็จะเล่นกับคุณม้า
ซึ่งมีคดีกันด้วยนะคะ ลงหน้าสื่อกันสามอาทิตย์เลยนะคุณ

อีไม่จริง
เนี่ยก็เรื่องชุดเรื่องอะไรนะคะแล้วก็มีดราม่าเรื่องแบรนด์
เสื้อผ้าที่ว่าใส่ไม่ใส่นู่นนี่นั่นยิ่งเฉายิ่งดัง
ล่าสุดนี้ก็ยังมีเรื่องชวดเงินแสนเพราะผู้จัดการอะไรเนี่ยคือ คุณใหม่มีจนกระทั่งวันนี้เกือบสุดท้ายของปีแล้ว ก็ยังมีอยู่ฮอตจริง ๆคุณใหม่ไง อ่าอ่าก็ยังมีอยู่คุณจะเล่นละครกับใคร
บทที่ต้องประกบกันตลอด ประกบเลยนะ สุดยอด
รายการเราจะติดตามอย่างไม่ให้คลาดสายตา
มีอะไรงานคืองาน
ส่วนปีนี้ปกติแล้วคนนี้จะเป็นคนที่มีข่าวเยอะที่สุด

คือซุปตาตัวแม่คุณอ้ำพัชราภา มีข่าวพาดหัว สิบสี่ พาด สิบสี่
ข่าว ปีนี้มีสิบสี่ข่าวทั้งเลิกทั้งละครทั้งไปเที่ยว สิบสี่ข่าว
นู่นไอ้นี่ตีรังกาสะพานโค้งต่างคือ
ล่าสุดจริงพี่ หุ่นดีมากมาลดีฟเป็นข่าวครองหน้าสื่อได้เกือบอาทิตย์ทั้ง
ทั้งที่ไม่มีละครออกเลยแต่ว่าเป็นข่าวฮอตกว่านางเอกที่มีละครออกเยอะๆอีก

คนที่สามคือขวัญอุสามณีอันนี้แซ่บมากนะคะ
เพราะว่าเรื่องเงินกับคุณแม่เรื่องออกจากบ้านเรื่องไม่ให้คุณแม่เป็นผู้จัดการต่อไป
เรื่องคุณก๊อฟเข้าคุณแม่ไม่ได้ก็เรื่องพี่สาวฟาดกันอยู่กลางงานเนี่ยที่เปิดตัวเครื่องสำอางอะไรต่างๆนานา

คนที่สี่คือแพทย์นับประพาตั้งแต่เป็นสี่

ใช่ไหมขวัญสิบสามข่าว
ข่าว แพทสิบข่าวนะ แพทสิบข่าว แพทนี่ก็ยันจนเลิกละตั้งแต่คู่กับโตโน่ใช่ไหม

มีข่าวกระโดดตบกันกับคู่กรณีเขา
คุณเบ้นขอแต่งงานตอนนี้ท้องก่อน

ก่อนวันแต่งงานวันแต่งงานตอนเช้าก็ไปรับอีเวนต์แล้วก็มาแต่งงานตอนบ่าย
ไม่มีใครแซ่บไปกว่าคุณแม่คนนี้อีกแล้วนะ

เวลาพอลูกออกมามันแซบนี่แม่อย่าปวดหัวนะ

ไม่รู้เหมือนกันพี่อาจจะหมดแรงไปแล้วก็ได้

อาจจะผ่าคลอดมกรา ก่อนนะเพราะกำหนดมันเอาแล้ว

ตอนนี้ก็แสดงความยินดีกับทุกคนที่เป็นข่าวแซ่บแห่งปี

คือที่พูดเนี่ยเป็นข่าวทั้งหมด บ้า

ใช่ค่ะตั้งแต่คุณใหม่ แพทด้วย
คุณใหม่ไม่ต้องพูดถึงเป็นเนื้อข่าวเอง

ในนี้เขาบอกในนี้เขาบอกว่าเขาแบบว่าเขาไม่กล้าจัดอันดับคุณแม่เขาว่ากลัว

คือสี่ข่าวเนี่ยพี่ม้าอยู่ด้วยหมดนะฮะ
แล้วก็มีของตัวเองด้วยนะคะ

ก็เขาอะไรเขาแบบเออก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ฉายาเขานี่ไงม้ากูด่าได้แต่ห้ามด่ากู